สวัสดีครับ

ได้ก็คือต้องขายแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ไม่ได้ครับผู้ตัดสินบอกไม่ได้ ดาว แล้วจังหวะ ยิงเข้าไปแล้ว

คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรอกว่าข้างในรายละเอียดเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
แล้วกฎนี้เมื่อวานผมก็ใส่ในกราฟิกไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะเอากฎนี้มาใส่ให้ดูทีหนึ่งนะครับ
แต่ก่อนอื่นไปดูเรื่องของความคืบหน้าในการประชุมกันหน่อยแล้วก็การรับเรื่องของรายงานเกี่ยวกับคู่นี้
ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะพิจารณากันอย่างไร
ว่าลูกนี้สุดท้ายแล้วเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินหรือเปล่าที่ตัดสินว่าลูกนี้ไม่เป็นประตู
การคุยกันเนี่ยก็เป็นการคุยในทางลับนะครับแล้วก็เปิดโอกาสผู้สื่อข่าวเข้าไปถามในตอนหลัง
ซึ่งคุณเกิดชัยคุณโทไปเพียงแค่คนเดียวในทุกสื่อเพื่อไปตามติดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประชุมกันอย่างไร

ก็ทางด้านประธานจัดการแข่งขันฟุตซอลลีกนะครับก็มาพร้อมด้วยกับคณะอนุกรรมการตัดสิน
ได้นำเทปการแข่งขันในเกมนี้แหละที่ชนบุรีเปิดบ้านชนะสุราธานีไปสามต่อสองมาพิจารณา
หาเรื่องของข้อผิดพลาดแล้วก็ความถูกต้องที่เกิดขึ้นครับ
จังหวะที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นเมื่อสุรธานียิงประตูได้ในช่วงท้ายเกม
แต่จังหวะดังกล่าวผู้ตัดสินไม่ให้เป็นประตูของสุราช
ซึ่งที่ประชุมในวันนี้ได้นำวีดีโอเทปและรายงานของผู้ตัดสินจากเกมดังกล่าวมาพิจารณา
ซึ่งใบรายงานผู้ตัดสินที่ส่งมายืนยันว่า
ผู้ตัดสินกรรมการที่เป็นผู้รักษาเวลากดสัญญาณหมดเวลาก่อน
จะยิงในจังหวะสุดท้ายจึงได้ปฏิเสธประตูตีเสมอของทางทีม

ผู้ตัดสินมั่นใจว่าเวลาหมดก่อนที่ยิงฮะ
ส่วนการกดออดเนี่ย อ่า
เป็นการที่เขามองนาฬิกาเขาเห็นศูนย์ศูนย์มือจึงกด
แต่ที่มือกดเนี่ยเขาก็ผมถามเขาว่าเขามองสองที่ได้ยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มองสองที่เขามองที่นาฬิกาก่อนว่า
รายการมัน ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้ว แล้วเขาถึงหันไปมองการเตะ
ซึ่งในขณะที่เขากดเนี่ยเขาบอกว่ากำลังเตะกำลังจะเตะ อ่า
ข้อความเพราะผมกลัวพูดผิดแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับว่า คนเขามองว่า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แล้วหันไปเนี่ยกำลังกำลังมีจะมีการเตะอ่าเพราะฉะนั้นเขาจึงมั่นใจว่ามันหมดก่อน สรุปก็คือกรรมการในสนามเขียนใบรายงานไปบอกว่ายืนยันว่าเวลาหมดก่อน
ที่จะมีการทำประตู สำหรับกรณีดังกล่าวนะครับก็เตรียมที่จะส่งต่อให้กับทางคณะกรรมการของ
พลตำรวจโทสมคิตบุญถนอมประธานฝ่ายผู้ตัดสินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พิจารณาในวันพรุ่งนี้เพื่อหาข้อสรุปเหตุการณ์ดังกล่าว
และจะแจ้งไปเผยแพร่ต่อไปเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ก็คงต้องว่างตามกฎิกาเมื่อสักครู่ที่เราบอกกันไปนะครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่พี่ประเสริฐคุดศรีก็ได้มีการพูดคุยกันไปเนี่ย
ก็ยืนยันชัดเจนส่วนหนึ่งว่าผู้รักษาเวลายืนยันว่าเขาได้มองเห็น
ว่าตอนนี้เขากดเนี่ยบอลยังไม่ได้ออกจากขาของผู้เล่นทางสุราช
คราวนี้เรามาดูว่ากฎพวกนี้เขาใช้วิธีการคิดอย่างไร
ในกรณีที่เกิดการยิงประตูแล้ว

อ่านะครับยิงประตูแล้วเนี่ยช่วงท้ายวันนี้เนี่ย
มันมีวิธีการคิดยังไงแต่เราดูคลิปนี้ก่อน

และในจังหวะที่ยิงถ้ารวมเวลาเข้าไปด้วย

อ่าแล้วดูตอนที่จบได้ประตูอันนี้คือบอลกำลังหลุดเข้าไป
หวะนี้เดี๋ยวต้องดูครับ สัญญาณ เดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม
อาจจะไม่เข้าใจในจุดที่กำลังคิกอินเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะครับ
ออนุญาตแล้วกันทีมงานเพย์ภาพอีกรอบหนึ่ง

ก็คือในจุดที่วางบอลกำลังจะคิกอินเนี่ย

ใช่ครับคือไอ้ตรงนี้มันอาจจะดูกันแล้วเนี่ยบางทีคนอยู่ในสนามเนี่ยน่าจะเห็นเหตุการณ์มากที่สุด
แต่ว่าเราว่ากันตามเหตุการณ์ที่ออกมาจากใบรายงานด้วย
คือเขาก็บอกกันมาว่าไอ้ลูกนี้มันเป็นจังหวะของการเล่นลูกคิกอิน
ซึ่งปกติพอเวลาเล่นคิกอินเนี่ย โค้ชนักเตะเองก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่า อืม
มันไม่ใช่จังหวะต่อเนื่อง ถูกต้องดังนั้นเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าตัวเองต้องเล่นให้เร็วที่สุด ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ยิงให้ทัน แต่ว่าถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยตาม รายงานเนี่ยถ้าบอกว่ามันเหลือประมาณหนึ่งวินาทีหรือมากกว่านั้นนะครับ ไม่ ได้ครับผู้ตัดสิน บอกไม่ ได้ครับโอ้โห อืม
เราก็แสดงให้เห็นตามกราฟิกไปแล้วว่าถ้าหนึ่งวินาทีเนี่ยบอลมันกำลังจะถึงทางนพวุฒิเชื้อสุวรรณ อะ
สรุปลูกนี้ไม่ได้ประตูแต่กฎมันว่ายังไงล่ะคุณวรปัตร
เรื่องของกฎนะครับเรามาดูกันนะครับขึ้นกราฟิกมาดูกันหน่อย
ในกรณีที่การยิงนะครับการยิงเนี่ยคือยิง ก่อนสัญญาณ ออดจะดัง
แล้วกันหรือยิงพร้อมกับสัญญาณออกซึ่งมันดูยากมาก
เพราะว่าเหตุการณ์จริงเมื่อกี้เนี่ยคุณมีโอกาสตัดสินใจแค่ครั้งเดียวนะ

แต่คุณไม่ได้มาดูเหมือนเราว่าเมื่อกี้คุณชนะว่าขอดูภาพอีกครั้งหนึ่ง

เราดู๑๐รอบเราก็สามารถพูดได้ไงแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันดูได้แค่ครั้งเดียวเห็นครั้งเดียว
แล้วถ้ายิงแบบนี้ยิงในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันแบบนี้
ในกรณีที่ยิงก่อนออดดังนะครับก็ว่ากันไปตามนี้หรือยิงพร้อมออดดังก็ว่าไปตามนี้เลย
คือก็ต้องปล่อยให้ลูกบอลเนี่ยสิ้นสุดการเล่นก่อนนั่นหมาย
สิ้นสุดการเล่นก็มีหลายกรณีคือลูกบอลเข้าประตู
โดยไม่สัมผัสผู้เล่นฝ่ายลุกด้วยกัน
กรณีเมื่อกี้ก็คือว่านพวุฒิเชื้อสุวรรณเนี่ยเป็นฝ่ายลุกยิงเข้าไปนะครับ
มีเมื่อกี้มีทัชผู้เล่นของชนบุรี เป็นฝ่ายรับ ถูกต้อง

แต่ถ้าเกิดว่านพวุฒิยิงไปโดนเพื่อร่วมทีมฉลับเข้าไม่ได้ประตู

ลูกบอลออกนอกสนามการแข่งขัน

ส่วนลูกที่สัมผัสผู้รักษาประตูฝ่ายรับเสาคานหรือว่าพื้นสนามและเข้าประตู

ถูกต้องก็คือว่าวุฒิยิงปุ๊บโดนประตูเซฟเข้าอะไรก็ว่าไป
สี่คือผู้รักษาประตูฝ่ายรับหยุดบอลหรือว่าบอลกระดอนจากเสาหรือคาน
แต่ว่าไม่ผ่านเส้นประตูอันนี้ก็ไม่ได้ประตูเหมือนกัน
ตูเซฟแล้วมันไม่เข้าก็คือจบการแข่งขันไปเลย
ทั้งสี่ข้อที่เราพูดถึงเนี่ยนั่นคือในข้อแม้ที่ว่าจังหวะยิงของเขาเนี่ยยังอยู่ในเวลานะ
เวลายังไม่หมดนะถูกต้องอ่าถูกต้อง
แต่ที่เป็นปัญหาคือเขายิงไปเนี่ยในจังหวะที่เวลามันหมดแล้ว
แต่ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าในกฎิกาบอกไว้แบบนี้นะครับ
กฎิกาบอกว่าสัญญาณสัญญาณที่ไม่เหมือนสัญญาณผู้ตัดสินมันก็คือสัญญาณอ่อน
ใช่ไหมซึ่งสากลฟุตซอลโลกที่เราคุยกันเมื่อวานมันก็เป็นแบบนั้น
เวลาหมดปุ๊บถอยหลังแล้วเนี่ยมันจะมีอ่อนขึ้นมาไง
ทีนี้มันเลยเกิดความข้องใจในเรื่องของผู้รักษาเวลาในการกดออด
ใช่ครับแล้วปัญหาหลักตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเรื่องพวกนี้อันนี้ผมพูดเป็นกลางเลยนะ
คือผมไม่แน่ใจว่าทางคณะกรรมการผู้สินกับสโมสรเขาได้ทราบกันหรือเปล่า
ว่าไอ้สิบกว่าปีที่ผ่านมาอุปกรณ์แบบนี้จริงมันน่าจะไม่มีปัญหา
แต่ว่าด้วยความใกล้เคียงกันในระดูการที่ผ่านมา สองสามฤดูการเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นเคสที่แบบว่าพอมันเกิดบ่อยขึ้นชักแก้ปัญหายังไง

เรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้ก็ยังต้องใช้แบบแมนนวลแบบนี้อยู่

เคสที่อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นกลางยุติธรรมกับทุกสโมสรมากยิ่งขึ้น
ไปดูเกมกันหน่อยนะครับย้อนไปดูนะครับ
ดูการนี้นี่สองพันสิบเจ็ดที่ผ่านมา ครับ

สุราชเนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
เนี่ยครับ

ยิงไปสองประตูครับ เนี่ยครับเป็นเกมที่ เสมอกับทาง
ต่อสาม นะครับ

ต้องได้สร้อยสี่สามไงแต่จบที่สามสาม

ได้แต่ถ้าเกิดยิงคือเขาบอกว่าเวลาเนี่ยไป
ไปได้ตอนคนยิงคือคนยิง
ที่จะเป็นเอกพงศ์เนี่ยถ้ายิงแล้วเข้าไปเลยนะให้ แต่เนี่ยมันดันไปโดนผู้เล่นฝ่ายรุกด้วยกัน ใช่อันนี้ก็เป็นเคสที่เขาบอกกันมาแบบนี้ ตามกฎที่เราบอกเลยนะ

ไม่ได้ประตูก็ย้อนไปในปีสองพันสิบหกนะครับ

กัปตันทีมจ่ายให้กับทางด้านสุพุทธเถื่อนกลาง
ยิงเต็มในวินาทีสุดท้าย

อารมณ์คล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือถ้าเกิดเขียนจังหวะแรกแล้วไม่มีคนตบให้อาร์มยิงอะ

นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับ

คุณวรปัตรจะเป็นยังไง ครับแนวทางในการแก้ไขนะครับ

คุณเห็นเวลานะครับเวลามินิสกอร์ในการถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ มันจะนับถอยหลังตรงกับในสกอร์บอร์ด

เห็นไหมครับช่วงสิบกว่าวิเนี่ย อืม
ติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการถ่ายทอดฟุตซอลลีกในบ้านเราเนี่ย

มินิสกอร์ลงนะครับเพราะว่าเวลามันไม่ตรงกัน
แต่อันนี้มันปล่อยถึงศูนย์วินาทีจบเกมได้เลย
เพราะว่าเวลามันตรงกันแบบเรียลไทม์

ปรับเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้
ในเรื่องของการนำเทคโนโลยี

พูดคุยกันแล้วก็น่าจะหารือกันในอนาคตแล้วนะครับ

เนี่ยครับเครื่องสีเหลืองนี้นะครับ

ให้ตรงกับทางสกอร์บอร์ด

แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ไทยรัฐเนี่ย

คราวนี้มันเลยกลายว่าถ้าเกิดว่าทุกสโมสรอยากจะทำเนี่ย

ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงมีการประชุมกัน
เพื่อหาทางออกเรื่องนี้ถ้าทุกสโมสรสนใจ

อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ของทางสโมสร
ที่ต้องจัดหาแล้วก็ดูแลเตรียมไว้

จริงแล้วในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น

เราก็มาร่วมกันแก้ปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ปกติเคสแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะว่ายิงกันขาดตลอดไง